พูดถึงเรื่องมูเตลูอีกคนนึง
ก็ถือว่าเป็นตัวแม่แห่งวงการมูเตลูก็คือพี่ตวงสาวิกา
คุณผู้ชมพูดถึงพี่ตวงสาวิกาหลายคนแบบเอ๊ะคุ้น
ตวงเนี่ยนะย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนนี่
เล่นละครจากวงหลายเรื่องมากเปิดไปเรื่องไหนเจอเรื่องนั้นเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเนี่ยถือว่าเป็นการคัมแบ็คมาอีกครั้งหนึ่งของพี่ตวงสาวิกา
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่ออกไปทำหน้าที่แอร์โฮสเตจมาค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
เห็นหน้าแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ
ล่าสุดค่ะเรามีโอกาสได้เจอกับพี่ตวงสาวิกา
บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะกลับมารับงานในวงการอีกครั้ง
เพราะว่ากลับมาอยู่ที่ไทยแล้วแน่นอนว่าหายหน้าหายตาไปนานขนาดนี้
มันก็ต้องมีการเดินสายมูเตลูขอพรให้ตัวเองกลับมาปังปังบ้างหรือเปล่า
พอถามเข้าประเด็นนี้เท่านั้นแหละค่ะโอ้โหพี่ตวงเล่าแบบขนลุกเลยว่า
เพราะการมูนี่แหละนะทำให้ตอนนี้กลับมามีงานในวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะ
ซึ่งเร็วนี้ค่ะเตรียมจะมีผลงานละครกับทางช่องอโศกด้วยนะคุณผู้ชม
ปังมากและมูขนาดไหนรู้ไหมขนาดที่หน้าจอมือถือคุณผู้ชม
ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฉพาะตัวของเธอด้วยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
พร้อมกับบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะมาจากการที่พี่ตวงเนี่ยทำบุญบ้านอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วย
เพราะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยยังไม่เคยทำเลยจนมีพี่สาวคนสนิทคือพี่สาวคนนี้เขาบอกว่ามีเซนต์
แนะนำว่าตวงตวงไปทำบุญสิเชื่อไหมว่าหลังจากทำบุญเนี่ยนะโอ้โห มีงานติดต่อเข้ามาเยอะมาก
และท่านเนี่ยก็มักจะให้โชคให้ลาบจากการทำงานนะคะแล้วก็จากการเสี่ยงโชคด้วยนะ
เรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยพี่ตวงเองบอกไม่ค่อยถนัด
มันก็ดีนะมันก็ดีทั้งกับบ้านเราดีทั้งกับตัวเรา
เพราะเอาจริงนะตรงอย่างน้อยตรงว่าตรงเชื่อว่าทุกที่เขาก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีอะไรที่คอยคุ้มครองดูแลรักษา

ไม่เล่นแต่ก็เคยเคยมีคนบอกว่าทำไมไม่เล่นไม่เล่นเรารู้สึกแบบไม่รู้หรือต้องลองอะเดี๋ยวลองงวดนี้ก็ได้
หน้าจอด้วยเมื่อสักครู่นะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเราเมมแล้วค่ะ

ไม่ได้ดูเดี๋ยวเราไปดูย้อนหลัง
ห้าห้าสี่ ใช่ไหมคะหน้าจอเนี่ยนี่นี่เนี่ย
หลังโทรศัพท์มือถือก็มีอีกเหมือนกัน
แล้วแต่ใจคุณผู้ชมเลยแล้วกันเนาะ